กลับมาสืบสาวราวเส้นในวันเสาร์ส่งท้ายปีกันต่อค่ะ
ช่วงใกล้เที่ยงแบบนี้ร้านหอมด่วนเขาฮอตสุด
ทำเอาป้าช้อนของเราตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟมือเป็นระวิงไปเลยทีเดียว
ถ้าลูกค้าสาวเมื่อไหร่ขอยืมตัวป้าช้อนไปนั่งคุยกับเฮียน็อตสักครู่แล้วกันนะคะ
พอมาชิมกันนะแม่นะเราจะเริ่มจากน้ำเงี้ยวก่อนนะครับผม
จริงน้ำเงี้ยวเนี่ยเวลาทานที่ถูกต้องต้องทานยังไงครับแม่

แล้วก็ใส่เครื่องเคียงพวกนี้เนอะ จ้ะ

เพื่อเพิ่มความเค็มให้มันหน่อย
นะครับผม

หอมของ เครื่องพริกแกง

รสชาติมันก็ไม่ได้เผ็ดมากใช่นะครับผม.

ส่วนตัวมันก็จะมีความกรุบกรอบของตัวผักกัดดอง

ส่วนหมูก็หมูก็นุ่มมากนะครับ
แล้วก็มีความหอมของรสชาติเครื่องแกงของน้ำเงี้ยวที่เป็นเอกลักษณ์จริงนะครับผม

คนต่างชาติเขาจะชอบกินมาก

ส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าแม่เนี่ยเป็นคนที่ไหน

ก็มีญี่ปุ่นมีฝรั่งมีทุกชาติ อืม

ก็ตามโซเชียลมั่งอะไร เออ ก็มีเฟซบุ๊กหอมด่วนด้วย โอ้เล่นโซเชียลด้วยเหรอ มี เฟซบุ๊กด้วยนะเออเราไม่ก็รู้จักเห็นบอกเป็นร้านหนึ่งเลยนะที่
ต่างชาวต่างชาติที่มาเที่ยวกรุงเทพมาเที่ยว
เอกมัยจะต้องเช็คอินให้ได้ เพราะอะไรอะทำไมเราถึงโด่งดังขนาดเนี้ย ใช่
อ๋อชิมก็จะรู้ เลยใช่ไหมเออ เอ อว่าเพราะอะไรเส้นเราจะสั่งจากเชียงใหม่มาโดยตรง อือหือ เป็นข้าวซอยที่รสชาติแบบเชียงใหม่แท้ๆเลยเนาะ จริงๆอะไปเชียงใหม่นะ ไม่ใช่ว่าข้าวซอยร้านจะอร่อยเหมือนกันหมดนะ
มันแล้วแต่วิธีการทำของแต่ละคนใช่ไหมผมก็จะมีบางร้านที่ผมติดใจที่ไปเชียงใหม่ทุกครั้งก็ต้องไปกินเหมือนกัน
แม่จะเป็นอีกหนึ่งร้านที่ผมไม่ต้องบินไปเชียงใหม่แล้วแล้วก็มาทานร้านแม่

ก็เราทำเหมือนที่เรากินอยู่บ้านทุกวันเราเคยทำยังไงเป็นอย่างนั้นก็คืออาหารเราไม่ได้ลดคุณภาพลงเลย
วัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยเราจะสั่งสดทุกวันทำใหม่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย พูดถึงชื่อร้านกันบ้างดีกว่าหอมด่วน
หอมด่วนเป็นชื่อของสละแหน่
ทำไมเอาชื่อนี้มาตั้งเป็นชื่อร้านล่ะ ก็ทางเหนือเขาจะเรียกสะระแหน่ว่าหอมด่วนอะไรอย่าง เงี้ยก็มันก็ใช้มันง่ายๆสั้นๆแล้วก็หอมด้วยอะไรอย่างเงี้ย อืม ทำไมต้องสะระแหน่ทำไมถึงทำไมไม่เป็นผักกาดผัก ไม่ได้อะผักกาดไม่ได้ต้องเป็นสะระแหน่สะระแหน่อะไรมันจะหอมด้วยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อ คือชื่อมันน่า สนใจ ชื่อมันหอมด่วน
เป็นชื่อที่เรียกสารแหน่แล้วชื่อมันเหมาะกับร้านอาหาร

จากการที่เป็นแม่บ้านมาอยู่กับลูกที่กรุงเทพ
แล้วก็ทำอาหารกินกันเองในบ้านจนมาเปิดร้านอาหาร
ได้รับความนิยมแบบนี้เนี่ยคุณแม่รู้สึกไงบ้าง?
ก็ดีใจนะตอนแรกที่เรามาเปิดตรงนี้
เราก็จะแอบฟังลูกค้าอยู่ว่า เออเราจะอยู่ได้ไหมเราจะไปรอดไหม
เพราะเราไม่เคยเราเป็นแม่บ้านคนหนึ่งที่ทำอาหารให้ลูกกิน
ค่อยฟังทีว่าเออพอเราไปเก็บโต๊ะหรือเก็บอะไรอย่างเงี้ย
พอเราเห็นลูกค้ากินหมดชามหมดอะไรอย่างนี้เราดีใจไหม
เราดีใจเราก็เออ เราก็ใช้ได้นะอะไรเงี้ย
ลูกค้ากินมีความสุขเราก็มีความสุข
ใช่ไหมทุกอย่างอะที่เราให้เขาด้วยใจเขาก็ให้กลับมาเราด้วยใจ

เราทำอาหารก็เหมือนทำให้กับให้ลูกให้หลานเราทาน
เพราะฉะนั้นเราจะพิถีพิถันในการทำอาหารทุกจาน
ทำให้ร้านเราเนี่ยดูสิกลางวันกลางวันแบบนี้นี่คนเต็มร้านไปหมดเลยนะ

ก็เปิดเก้าโมงเช้าถึงสองทุ่ม

ก่อนจากกันวันนี้อยากให้แม่เชิญชวนคุณผู้ชมเนี่ย
ลองมาทานอาหารเหนือแท้ผสมผสานกับการอวยพรปีใหม่ให้เขาหน่อย
เป็นภาษาเหนือให้กับคุณผู้ชมรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องของเราครับ
จ้ะ ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วเนาะ
ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อ่าร้านหอมด่วนก็ขออวยพรให้ลูกค้าทุกๆคน
ที่มาอุดหนุนหอมด่วนอยู่ตลอดเวลา

ขอบพระคุณมากครับคุณแม่ครับ
เดินทางค้นหาเมนูเส้นอนาชาติในย่านเอกมัยกันต่อดีกว่าค่ะ
ช่วงนี้ขอเอาใจคนรักเส้นสไตล์ญี่ปุ่นกันหน่อย
และเหมาะมากสำหรับใครที่เริ่มเบื่อราเมนอูด้งโซบะโซเมน
และกำลังมองหาเมนูเส้นญี่ปุ่นใหม่ๆอยู่

เพราะเราจะพาไปรู้จักกับเมนูที่ชื่อว่าจำปง
เมนูเส้นขึ้นชื่อจากเมืองนางาซากิประเทศญี่ปุ่น
ถ้าคุณผู้ชมยังงงว่าจำปงคืออะไร
ก็รีบตามคุณน็อตไปคลายความสงสัยกันที่ร้าน
สวัสดีครับคุณพิธพรนะครับผมนี่ผมเนี่ยนะครับ
มีภารกิจมาหาเมนูที่ชื่อว่าจำปง
ซึ่งเป็นเมนูที่มีต้นกำเนิดจากเมืองนางาซากิประเทศญี่ปุ่น

จำปงก็คือเป็นอาหารประเภทเส้นนะคะ

ซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากนางาซากิทางภาคใต้ของญี่ปุ่น
จำปงเนี่ยแปลว่าผสมรวมกัน
ก็คือมีน้ำซุปที่ทำจากซุปกระดูกหมู

แล้วก็มีเส้นจำปงนำมารวมกับผักหลายๆชนิด

มันแตกต่างกับราเมงยากิโซบะอะไรอย่างนี้ไหม?
ก็คืออย่างแรกก็คือน้ำซุปก็ต่างกันแล้ว

จะเป็นซุปแบบเข้มข้นนะคะ ไม่มัน อืม
เส้นจำปงนี่ก็เป็นเส้นที่มีกรรมวิธีผลิตโดยเฉพาะ

คือจะมีส่วนผสมของผักหลากหลายชนิด
อืมอะพูดถึงร้านลิงเกอร์ฮักกันบ้างดีกว่า
เป็นร้านที่มีสาขามากมายเลย

ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นมีประมาณ เจ็ดร้อย สาขานะคะ
แล้วก็มีที่อเมริกาอยู่สามสาขา

ถ้าบอกคนญี่ปุ่นเนี่ยทุกคนจะรู้จัก เจ็ด ปีที่แล้ว
ลูกค้าประจำของเราเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่น
ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะ
แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยก็ประมาณครึ่งอะค่ะ
จุดเริ่มต้นของร้านนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
ก็คืออยากจะนำนางาซากิจัมโป้งซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้าน

ตอนนี้ทุกคนรู้จักนาซากิจัมปงและสามารถทานได้ทั่วประเทศแล้ว
คราวนี้นโยบายของเขาก็คือต่อไปก็คือนำนางาซากิจัมปงไปเผยแพร่ทั่วโลก
เสิร์ฟเมนูอะไรบ้างนอกจากจำปงที่สร้างชื่อแล้ว ค่ะ
เมนู signature ของเราก็มีนางาซากิจัมปง ครับ
นางาซากิสาราอุด้งนะคะที่เป็นหมี่กรอบนำเข้าจากญี่ปุ่น
จะคล้ายบะหมี่กรอบรัดหน้าของไทยแล้วก็ของฮ่องกงค่ะ
แต่ตัวเส้นเนี่ยมีความกรอบจนคำสุดท้าย

แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือเป็นเมนูทานเล่นเกี้ยวซ่า
เอาล่ะนี่แบบนี้เราอยากจะรู้แล้วว่า

เล่าเส้นเป็นเรื่องขอนำความรู้ดีเกี่ยวกับเมนูจำปงมาฝากคุณผู้ชมสักหน่อย
เมนูจำปงเป็นเมนูเส้นที่สามารถพบได้ทั้งในประเทศญี่ปุ่นและประเทศเกาหลีค่ะ
โดยจำปงจากประเทศญี่ปุ่นจะมีต้นกำเนิดอยู่ที่เมืองนางาซากิ
ในยุคเมจิตอนกลาง หรือในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด จนถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้า
ซึ่งสมัยนั้นเป็นช่วงที่ญี่ปุ่นมีการปิดประเทศ เมืองนางาซากิในฐานะเมืองท่า
จึงเป็นศูนย์กลางในการติดต่อซื้อขายระหว่างประเทศก่อให้เกิดวัฒนธรรมแบบผสมผสานขึ้น
โดยสันนิษฐานว่าเมนูจำปงน่าจะมาจากพ่อค้าและนักศึกษาชาวจีนที่เข้ามายังเมืองนางาซากิ
ผสมผสานในวัฒนธรรมการทานเส้นเข้ากับวัตถุดิบที่มีอยู่
ออกมาเป็นเมนูนางาซากิจำปงที่ได้รับความนิยมไปทั่วประเทศญี่ปุ่น
และกลายเป็นเมนูเส้นขึ้นชื่อประจำเมืองมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
ส่วนจำปงในประเทศเกาหลีจะมีหน้าตาแตกต่างจากนางาซากิจำปงโดยสิ้นเชิง
คือจะมีสีสันที่จัดจ้านรสชาติเผ็ดร้อนและมีวัตถุดิบที่แตกต่างกันออกไป
ถ้าเล่าเส้นเป็นเรื่องมีโอกาสไม่พลาดที่จะนำเรื่องราวของเมนูจำปงสไตล์เกาหลีมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
ไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำกันบ้าง
จะสนุกและน่ากินขนาดไหนช่วงหน้ารู้กันค่ะ